ใช่ครับวันนี้เรามาเริ่มประเด็นที่กำลังเป็นที่สนใจของสังคมอยู่
ใช่ค่ะเป็นกรณีที่ไปพบเศษชิ้นส่วนมนุษย์ในแม่น้ำเจ้าพระยา
โดยสรุปแล้วตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
พบไปสามชิ้นส่วนด้วยกันก็คือส่วนของแขนขาและศีรษะค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ตำรวจได้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว
ซึ่งก็เป็นการที่มีหญิงสาวคนหนึ่งในจังหวัดระยองมาให้ข้อมูล
ใช่ครับบอกว่าอาจจะเป็นสามีของตัวเองที่ถูกอุ้มหายไปก่อนหน้านี้นะครับ
โดยขณะที่รักษาการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็มีการเรียกประชุมชุดสืบสวน
เพื่อเร่งขี้คายคดีนี้อย่างให้เร็วที่สุดครับ
ความคืบหน้าของกรณีที่มีผู้พบชิ้นส่วนมนุษย์
ลอยในแม่น้ำเจ้าพญาในจังหวัดปฐุมธานีนนทบุรีและกรุงเทพมหานครนะครับ
ล่าสุดพลตำรวจโทสานิทมหาธาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เรียกพนักงานสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจนครบาน
รวมไปถึงตำรวจภูทรภาคหนึ่งเข้าไปประชุม
และติดตามความคืบหน้าและวางแผนหาแนวทางในการทำงานร่วมกันครับระหว่างตำรวจสามพื้นที่
โดยตำรวจนครบานได้ประสานตำรวจทองที่จังหวัดนนทบุรีและปฐุมธานีครับ
เพื่อนำชิ้นส่วนที่พบส่งให้กับสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
นอกจากนี้ตำรวจยังอยู่ระหว่างการประสานงานเพื่อเร่งหาสถานที่เกิดเหตุในการฆาตกรรมว่าอยู่จุดใด
แต่จากการสันนิษฐานเบื้องต้นก็เชื่อนะครับว่าน่าจะเป็นการฆ่าหันศพจากที่อื่น
ก่อนนำร่างของผู้ตายมาทิ้งเหนือสะพานพระนั่งเก้าจนถึงจังหวัดพระนครศรีอายุทยานะครับ
ส่วนผลการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลคาดว่าน่าจะมีการออกผลสรุปได้ในวันนี้
ดังนั้นจึงอยากจะฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงประชาชนทุกคนนะครับ
หากชื่อว่าผู้เสียชีวิตนั้นเป็นญาติพี่น้องหรือเป็นบุคคลที่คาดว่ารู้จักนะครับ
ให้ติดต่อเพื่อไปขอดูชิ้นส่วนศพหรือไปตรวจพิสูจน์พบเพื่อไปทราบ ดี เอ็น เอ ต่อไปนะครับ
ขณะที่ล่าสุดตำรวจภูทรเมืองระยองก็แจ้งว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม